เอาปิดท้ายเบรกนี้ไปดูเรื่องดีกันหน่อยละกันค่ะ
เป็นคลิปที่ถูกแชร์กันไปเยอะมากถึงความเสียสละของคุณครูนะคะ
ไม่ว่าการเดินทางจะมีอุปสรรคหรือว่ายากลำบากขนาดไหน
ก็ไม่สามารถทำให้คุณครูย่อท้อเพื่อที่จะไปสอนลูกศิษย์ได้นะคะ
คลิปภาพวีดีโอนี้ค่ะถูกเผยแพร่จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่านพรัตน์เจริญผล
หรือที่เด็กเรียกกันว่าครูดอยขออภัยครูบอย
เป็นครูโรงเรียนบ้านนาเกียรในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ค่ะคุณดู
มอเตอร์ไซค์คุณครูเนี่ยแทบจะจมลงไปในทะเลโครนนี้อยู่แล้วนะคะ
คุณครูเนี่ยนะต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปสอนหนังสือในแต่ละวันช่วงหน้าฝน
ด้วยระยะทางและ หนทางที่มันยากลำบากมาก
เพราะว่าเหมือนขี่ข้ามทะเลโครนเลยค่ะ
แต่อย่างที่บอกแม้ว่าหนทางจะยากลำบากหรือมีอุปสรรคกีดขวางแค่ไหน
ครูก็ไม่ย่อท้อขี่ไปพบหน้าลูกศิษย์เพื่อจะสอนหนังสือเด็กนะคะ
อันนี้ที่ชาวเน็ตเขาแห่ปรบมือแล้วก็ชื่นชมในความเสียสละและอดทน
อย่าว่าแต่ครูเลยชาวบ้านเขาก็อาศัยเป็นอยู่กันลำบากเหมือนกัน

ต่อให้มีรถยนต์ก็ไปไม่ได้ค่ะมันติดลม
ต้องมาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ
คนข้างในก็สตาร์ทรถพยายามเร่งเครื่อง
คนข้างหลังก็พยายามขยมรถให้มันพ้นไป
คนข้างหน้าก็ต้องใช้แรงมือแรงคนดึงรถให้หลุดจากลมให้ได้
ทุกคนก็เลยส่งกำลังใจให้ทั้งคุณครูทั้งชาวบ้านที่อมก๋อย
แล้วก็เด็กในถิ่นธุรกันดารด้วยนะคะ
อะรัฐบาลเห็นแบบนี้แล้ว

ทำถนนให้หน่อยแล้วกันเนอะให้เขาเดินทางกันสะดวกมากกว่านี้นะ
ว่าถ้าเงินแจกเงินพันหนึ่งสองพันมันช่วยไม่ได้